มีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยาน

จากยะโสธรเนี่ยไปหางานทำที่ขอนแก่น

อยู่ที่สาราริมทางที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ

ค่ะ ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่าพบผู้เสียชีวิตที่สาราริมทางตรงนี้ก็มาตรวจสอบนะฮะ
เป็นสาราริมทางถนนสนิทถนนแจ้งสนิทนะฮะ
สายร้อยเอ็ดมหาสรคาม อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลปอพาน
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ชายคนนี้นอนเสียชีวิต
ในจุดนั่งคอยของผู้โดยสารในสารานะครับ แล้วก็มีจักรยาน สีแดงแดงคันเก่าเก่า
เนี่ยฮะ จอดอยู่ที่ในสาราริมทางตรงนี้นะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบเอกสารติดตัวระบุชื่อนายชัยมงคลกล้าหารอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวตะบนกุฎชุมอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธรนะครับ
ตรวจสอบข้อมูลไปพบว่าเขาตั้งใจขี่จักรยานจากยะโสธร
เพื่อจะไปหางานทำที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็อาศัยแวะนอนตามริมทางไปเรื่อย
ชนะสูตรศพเบื้องต้นมีบาดแผลถลอกที่ใบหน้านะครับ
แถวโหนกแก้มข้างขวา แล้วตามตัวมีแผลถลอกหลายจุดนะฮะ
แต่ไม่มีบาดแผลเรื่องของการถูกทำร้ายหรือว่าการต่อสู้นะครับ
ตรงจุดม้านั่งผู้โดยสารที่เขานอนเสียชีวิตอยู่มีรอยคราบอาเจียนนะฮะ

ไม่มีคราบเลือดหรือว่าร่องรอยการต่อสู้ในสลาที่จะบ่งชี้ไปในเชิงว่าเป็นการทำร้ายหรือว่าฆาตกรรม
ส่วนการเสียชีวิตเบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวฉับพลันนะครับ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ตายคือนายชัยมงคลเขาไปประสบอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ
ถูกรถกระบะเฉียวชนนี่ฮะนี่คือภาพเมื่อวานนะฮะ
คือผู้ตายเนี่ย ถูกรถกระบะเฉียวชนตอนที่ขี่จักรยานอยู่ที่ริมถนน
จนได้รับบาดเจ็บ ตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ก่อนถึงสาราที่ไปเจอศพเขาเจ็ดร้อยเมตร
เมื่อวานนี้กู้ภัยเขาก็มาช่วยนะฮะตำรวจก็มานะครับ
พาตัวนายชัยมงคลไปรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย นายชัยมงคลเขาปฏิเสธการรักษา
เขาบอกเขาไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว แต่ความจริงก็รักษาได้อยู่แล้วนะฮะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนยูเซฟนะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่ที่มีเรื่องของประกันสุขภาพอยู่
แต่เขาปฏิเสธการรักษา ส่วนกระบะคันที่ชนเนี่ย
พอชนเขาแล้วก็ขับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดมหาสรคาม
รู้ข้อมูลแค่ว่าเป็นรถกระบะคันสีเขียว นี่คือคุณชัยมงคลนะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับเห็นไหมเขามีร่องรอยบาดแผลที่ที่โหนกแก้มขวา
เอาลองฟังนะฮะเมื่อวานนี้เราก็ไปทำข่าวนะ
ผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ยังสัมภาษณ์เขาอยู่เลย
นี่เมื่อวานนี้นะครับยังคุยกันอยู่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้บนถนนเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นช่วงเขามาซ่อมไฟฟ้ากันพอดีนะครับ
มีการตัดกระแสไฟ กล้องวงจรปิด
ตามรายทางตรงนี้เนี่ย
มันก็เลยไม่ได้ทำงานค่ะเลยบันทึกช่วงเหตุการณ์ที่มีรถกระบะ
ชนจักรยานของคุณชัยมงคลไม่ได้ นี่นะฮะ
ทีมข่าวของเราลองวัดระยะทางจากยะโสธรนะครับ เขาตั้งใจจะไปหางานทำที่ขอนแก่นนะ
จะขี่จักรยานไป คุณชัยมงคลนี่ขี่จักรยานมาถึงจุดศาลาที่ไปนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ย
จากบ้านที่ยะโสธรเนี่ยนะฮะ ระยะทางทั้งหมด แปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ
ส่วนระยะทางจากสาราที่เขาเสียชีวิตอยู่ถ้าจะไปถึงตัวเมืองขอนแก่นนะครับ
ที่ว่าจะไปหางานทำที่นั่นเนี่ย ต้องขี่จักรยานไปอีกหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตร ค่ะ
คือมาถึงก็ก็แทบจะครึ่งทางแล้วล่ะนะฮะ
ส่วน ผู้ที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามสารานะครับ เขาบอกว่าเห็นผู้ตายเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานนี้ขี่จักรยานมาแล้วก็ถูกรถเฉียวชน เขาก็แจ้งเหตุกันกู้ภัยก็มาช่วย
ไม่คิดว่าเขาจะมานอนพักอยู่ที่นี่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วเช้ามามาเจอกันอีกทีก็กลายเป็นศพไปแล้ว
พอดีปั่นมาถึงประมาณแถวนี้แหละมันเขากำลังตั้งเสาไฟอยู่พอดี
ก็คงจะนอนนอนที่ที่สารานี้แหละ นอนแล้วตื่นเช้ามาก็เป็นศพเลย
แล้วก็รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดด้วยนะครับว่าเขาเสียชีวิตจากเหตุอะไรนะฮะ ขณะเดียวกัน
ที่เป็นชาวตะบนกุฎชุมอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร
ก็สามารถติดต่อตำรวจที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้นะครับ
หรือคนที่ขับกระบะไปเฉียวชนเขาก็สามารถติดต่อตำรวจ

เดี๋ยวเขาประสานส่งเรื่องมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เพราะมันมีกรณีการเฉียวชนกันแล้วก็ขับหนีไปไง

ส่วนที่ว่ามันจะเป็นเหตุให้เขาถึงแก่ความตายหรือเปล่านะ

แต่เป็นกรณีที่เฉียวชนเขาบาดเจ็บแล้วก็ขับรถหนีไป